ช่วงนี้มาดูบรรยากาศการรณรงค์ให้ประชาชนออกไป
ใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ครั้งใหญ่

เชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
บรรยากาศความคึกคักจะคึกคักมากน้อยแค่ไหน
ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เชิญค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้จัดกิจกรรมบิ๊กเดย์นะคะเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชน
ผู้ที่มีสิทธิ์ไปออกเสียงลงประชามตินะคะในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้
ซึ่งก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน
ร่วมเดินขบวนรณรงค์มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนค่ะ
บรรยากาศบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีสามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
มีการตั้งขบวนรณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์จากหลายหน่วยงาน
โดยมีนายบุญส่งน้อยโสพลกรรมการการเลือกตั้ง
นายกฤษธนาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัด
และนายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ร่วมเป็นประธานการเปิดงานนะคะก่อนจะปล่อยขบวนรณรงค์
เดินไปตามถนนพระปกเกล้าเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
และสิ้นสุดการเดินที่ขวงประตูท่าแพรค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนค่ะ
ทั้งจากมณฑนทหารบกที่สามสิบสามตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มหาวิทยาลัย โรงเรียน ภาคเอกชน และประชาชน
รวมแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจอย่างเข้มงวดค่ะ
สำหรับกิจกรรม Big Day นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมตามโครงการประชารัฐร่วมใจ
เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้ประชาชนใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ตามยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
ส่วนข้อมูลการลงประชามติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ เจ็ดสิบจุดสามหนึ่ง ซึ่งถือว่ามากเป็นลำดับที่สามของประเทศค่ะ
สำหรับการเดินขบวนรณรงค์ครั้งนี้นะคะก็ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หวังนะคะว่าจะสามารถเชิญชวนให้ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ออกมาลงเสียงประชามติได้มากถึงร้อยละแปดสิบค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ